ไปค่ะ
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

ก็เพื่อนพี่นี่แหละ เพื่อนสาวหมดเลยนะเนี่ย

ก็นางมาแบบสดอย่างนี้
นางเบาอะเอาเราไม่เบาสิอะไร

ให้เยอะ เออ โอเคโอเคโอเคตามนั้น

ครับมีคลิปเฉาคลิปหนึ่งหลุดออกมา

เป็นคลิปพริตตี้สาวเกือบจะล่อนจ้อนเลยคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ใส่กางเกงในตัวเดียว

ขนาดเลือดยังเบลอเลย เออ

แล้วเดี๋ยวก็ต่อไปแล้วก็จะเบอร์หน้าแกด้วย

เออ ไม่เห็นอะไรเลยเพราะ เขาเบลอหมดเลย ไม่เห็นอะไร

เดี๋ยวเขาจะเบอร์ปากแกด้วย

ได้มีการเผยแพร่นะฮะคลิปวิดีโอ

ความยาวเนี่ยนาทีครึ่งนะน้องรถเมย์

เป็นภาพขณะที่เหล่าสาวสวยเซ็กซี่
ไม่ได้สวมเสื้อผ้านุ่งเพียงบิกินี่
เป็นกางเกงชั้นในตัวจิ๋วหนึ่งตัว

กำลังเต้นยั่วยวนลูกค้าหนุ่มกลางร้านอาหารแห่งหนึ่ง แล้วพี่หนุ่มทำ
พี่หนุ่มโยกตัวด้วยอินมากโยกตัว

ทำกลางเสียงเชียร์ของลูกค้าทั้งชายทั้งหญิง

ว่ามันต้องเปลืองตัวขนาดนี้เลยเหรอ

ซึ่งทางชาวโซเชียลก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับ

อย่าทำตัวเหมือนกะอืมอย่าให้

แล้วก็บอกว่าเอาหน้าตาไว้พ่อแม่บ้าง

เสริมสวยอะไรประมาณอะไรอย่างนั้นนะฮะ

แล้วก็ประมาณก็มีคนบางคนก็บอกว่า
จริงเรื่องแบบนี้มันมีมานานแล้ว
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีกล้อง

ยุคประมาณสักยี่สิบปี ก่อนสิบ กว่าปีก่อน เมื่อ กี้ตกใจไปแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้ผมไปถ่ายแล้วเว้นวัก

เดี๋ยวที่พี่เคยไปถ่าย

ที่ยวก็ไปแบบนี้ก็มี
ก็มีจริงก็จะมีผู้หญิงอย่างนี้เป็นอย่างนี้คือไม่ได้มีเพิ่งมีนะ

ที่พี่หนุ่มเคยหลอกพี่มดดำไปไง

ที่พี่เคยไปเมื่อก่อนพี่ไปที่ต่างจังหวัด
ร้านที่ก็จะมีพวงมาลัยมอบให้

ข้างบนไม่ใส่อะไรเลยมีแปะมีสติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้

รูปได้จับได้อังได้อะไรอย่างนี้๒๐บาท

ลงบินเวลาสมมุติเราเราเราสั่งกับข้าวก็จะมีอันนี้เขียน

ระบำจ้ำบะเนี่ยมีทุกงาน
แม้กระทั่งในวังสลานมที่เป็นที่จัดงาน

ในขณะที่คนนี้ก็มากำลังแบบลีล่าเสร็จ

นางก็แก้ผ้ามันนุ่งแต่เตี่ยวข้างล่างอันเดียว

รูปได้จับได้อังได้ยี่สิบบาท

ไม่หรอก ครั้งละครั้งละครั้งละครั้งละ
เดี๋ยวผู้หญิงเหล่านั้นต้องจดเอาไว้

ไม่ได้บอกโอ๊ยมันธรรมดาเลยไม่ใช่นะฮะ
แต่หมายความว่าพูดให้ฟังในความเป็นจริงก็ต้องอย่าโลกสวย

มีนานแล้วนะฮะก็

อันนี้หนูเคยเห็นก็อย่างนี้เหรอคะ?

เมียงูก็จะมีแบบมีหลายแบบ
บางคนก็ใช้คำว่าเมียงูเนี่ยเข้าไปก็จะ
เหมือนกับจะเป็นงานวัดนะก็จะมีเป็นแบบ

ก็เป็น แต่บางแต่บางที่
บางที่ก็ไปเมียงูเข้าไปเนี่ยก็เป็นผู้หญิงแก้ผ้าเหมือนกัน

เข้าไปดูเมียงูแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ เลื้อยอย่างนี้เหรอเลื้อย
ไม่เลื้อยก็นั่งเฉย

เราต้องแบบเป็น member ไหมหรือเข้าไปเลยหรือ

คือเหมือนกับเข้าไปนั่งในร้านแล้วก็เหมือนกับ

ไม่ใช่เรียกคือก็จะมีถึงถึงรอบโชว์ก็จะมีโชว์ออกมาเดินอะไรอย่างเงี้ย

พี่หนุ่มนี่ก็ถามพี่หนุ่มอธิบายได้หมดไง
อาจจะเป็นรอบโชว์แล้วก็เรียกผู้สมัครใจขึ้นมา พี่หนุ่มเขา ไม่

เขาอาจจะมีการแบบว่าให้ติ๊บให้เงินให้

เหรอ เซตนี้จะเป็นปาร์ตี้มีติ้งครูปีชาครูปีชาป่ะ

สักนิดหนึ่งนะ เอ๊ะแต่ว่าพี่ เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้

ระบำเปื้องผ้าผู้ชายเนี่ยมันมีที่อเมริกา

แต่ว่าวันเฉพาะวันวันพิเศษเนี่ยนะก่อน

แบบเปื้องไปเปื้องมาเอาเงินไปเหน็บสนุกมาก
คุณแม่ผมไม่เคยไป เมื่อกี้ที่พูดอยู่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
สนุกมากแล้วผู้ชายรูปร่างดีหมดเลย
แล้วเหลือแค่กระจิ๊ดเดียวนะ
แล้วเราก็เอาเงินดอนหยอดหยอดเข้าไป
ไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยสัมผัสได้อังได้เหมือนกัน

ไอ้ ไอ้นี่
ตัวตอแหลอิตาลี ไส้กรอก ไปประเทศอะไร
กินแฟรงค์กับแฟรงค์ คุณแม่หัวเราะแบบชอบใจ กรอบกรอบเลยนะ

พูดมาทั้งหมดในแผ่นดินไหวเลยค่ะคุณผู้ชม
แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นนะคะเมื่อ
เมื่อวันนี้นะคะ สิบแปด มิถุนายนสำนักข่าวรอยเตอร์
ก็รายงานความคืบหน้าเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด
หกจุดหนึ่ง เขย่าเมืองโอซาก้าค่ะบนเกาะฮอนชูทางตะวันตกของประเทศญี่ปุ่น

ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีช่องสามล้วนล้วนแต่มีคุณภาพทั้งหมดเลย
ไม่รู้งง จ้ะ อันนี้ต้องไปอันหน้านะ
ไปของช่วงคุณจอมขวัญหรือไปไทยรัฐนิวโชว์

อ่าโอเคคุณภาพก็ได้ เอาเอาเอา

ไม่ได้แนวแบบคุณภาพแบบซีเรียส
สวยมากนะครับ อาร์ตปืนโตเชียงรายทำไมต้องปืนโตด้วยล่ะ

ทำเป็นเขินไปงั้นมันรู้เรื่องหมดแล้ว

แผ่นดินไหวนะคะข่าวคุณผู้ชมค่ะ สงสาร
เมื่อช่วงเช้าประมาณเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น

และระบบสาธารณูปโภคได้รับความเสียหาย
พบว่าพบผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ สาม รายค่ะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเกือบหนึ่งร้อยคน
ก็ระบุผู้เสียชีวิตสองรายนั้นเป็น
ชายสูงอายุวัยแปดสิบปีอีกหนึ่งรายนะคะ
แล้วก็เด็กวัยเก้าขวบอีกหนึ่งรายค่ะ
เสียชีวิตเนื่องจากฝาผนังบ้านล้มใส่
อีกทั้งยังมีผู้ประสบเหตุอีกหลายคน
เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นก็คือตกใจช็อกกันเลยทีเดียว
ทั้งนี้นะคะเหตุแผ่นดินไหวเขย่าโอซาก้า

มีศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่บริเวณภาคเหนือของจังหวัดโอซาก้าค่ะ
แล้วก็ลึกจากพื้นดินเพียงประมาณ สิบสาม กิโลเมตร
เรื่องต้นสำนักธรณีวิทยาญี่ปุ่น
ระบุความรุนแรงของแผ่นดินไหวอยู่ที่ ห้าจุด
ก่อนจะมีการปรับเพิ่มในเวลาต่อมาว่า
ธรณีพิโรธคราวนี้รุนแรงขนาด

กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
แต่ละคนดูสิ

เพราะว่าฮึดบ้างฮึดเมืองนะอย่างนี้นะ
แต่เขาบอกว่าขอให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในเขตคันไซและใกล้เคียง
รวมนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ติดตามข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นประกาศเตือนว่าช่วงหนึ่งถึงหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ย

จากระดับ เจ็ด ในมาตราชินโดนี่เป็นมาตรวัดของญี่ปุ่นนะคะ
โดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม วันจากนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลย
รวมทั้งขอให้ระวังภาวะแผ่นดินถล่มจากเหตุฝนตกหนัก
รวมทั้งให้อยู่ห่างจากอาคารที่ไม่ปลอดภัยด้วยนั่นเอง ค่ะ อืม นะครับ อืม
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางญาติผู้เสียชีวิตด้วย
ทุกปีเลยนะญี่ปุ่นน่ะนะไม่ว่าจะต้นปีกลางปีปลายปี
เขาบอกว่าปีสองปีนี้จะน่าจะรุนแรงเพราะว่ามันจะเหมือนจะครบรอบ
วงแหวนแห่งไฟนะ ถูกถูกอันนี้เป็นต้น
ซึ่งเขาอยู่ในเส้นพอดีญี่ปุ่นเนี่ยนะน่าสงสารมากเลยทีเดียว
เอาละค่ะมาเรื่องราวดีสำหรับผู้สูงอายุนะ
ซึ่งหลายคนอาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน

ดังนั้นเนี่ยนะฮะอยากที่จะให้ทุกคนฟังเอาไว้
เพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องของสมองเสื่อมเนี่ย
คุณรู้ไหมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ในประเทศเราสำหรับคนที่ มีอายุเนี่ย

แสนคนเยอะมากเยอะมากเลยทีเดียว
มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวจะมีวิธีการว่ามันเกิดจากอะไร
อันที่สองคือจะต้องป้องกันอย่างไร

มีเรื่องราวมีสาระแล้วก็นี่แหละค่ะเขาเรียกว่ามีคุณภาพมาก
นาวากาตรี
คุณแม่ไปต่อไม่ถูกกันเลยทีเดียว ไอ้เนี่ยมันอะมันอะมันตอแหลนะ
นาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิต
กล่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
โอ้โหแสดงว่าผู้สูงอายุเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งสถิติของกระทรวงมหาทัยนะพศ สองพัน
มีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน เก้าจุดเก้า ล้านคน

ร้อยละสิบห้าของประชากรของทั้งประเทศที่มีอยู่ประมาณ หกสิบห้าจุดเก้า ล้านคนค่ะ
ซึ่งปัญหานี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตามมา
และมักจะพบในสังคมผู้สูงอายุมากกว่ากลุ่มวัยรุ่นอื่นด้วย
นั่นก็คือ ภาวะสมองเสื่อม
ซึ่งก็โดยผู้ป่วยจะมีการเสื่อมถอยความสามารถของสมองในหลายด้านกันเลยทีเดียว
อย่างเช่นสูญเสียความทรงจำสมาธิความสามารถทางสติปัญญาลดลง
คิดแล้วก็จำเรื่องในปัจจุบันนี้นะคะไม่ได้นะ
แล้วก็มีอาการหลงลืมส่งผลกระทบถึงของการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวัน

ดังนั้นการสำรวจสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขโดยการตรวจร่างกาย
ครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า
อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะมีภาวะสมองเสื่อมร้อยละ
แล้วก็เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วย

ยังพบว่าร้อยละเก้าสิบหรือว่าประมาณเจ็ดแสนคนยังมีปัญหา

และจิตใจร่วมด้วยนะฮะ
อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาท

หรือเกิดจากการที่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะสื่อสาร
ถึงสิ่งที่ตนต้องการได้อย่างเช่น
หิวก็ไม่รู้เจ็บปวดก็ไม่รู้
กลัวเครียดอย่างนี้ต่างก็ไม่รู้
รวมทั้งอาจจะไปถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวด้วย
อย่างเช่นสภาพอากาศเสียงดังมาก
คนเยอะไปความพลุกพลาดอะไรอย่างนี้

ที่สำคัญที่สุดนะฮะจะมีอีกอาการหนึ่งก็คือ อาการกลืน เขาจะลืมว่า กลืนยังไง ทำยังไงกินยังไงกลืนยังไงแล้วก็ ใช่ คือ เขาจะลืมว่าเขากลืน ก็เลยไม่รู้ว่าอิ่มหรือหิวเป็นยังไง น่าเป็นห่วงมากนะ ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากนะฮะแล้วก็ประเทศ
ไทยเนี่ยก้าวสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุไปแล้วนะฮะหากไม่มีการดูแลนะคุณเอ้ยมันจะต้องมีการป้องกันดังนั้นเอาละ
ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน
ฟังให้ดีนะคะควรปฏิบัติอย่างนี้ค่ะ
คือหนึ่งควรทำความเข้าใจกับภาวะสมองเสื่อม

รับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม
พอมีคนอยู่ในบ้านปั๊บเขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ

อันที่สองแก้ไขอาการแล้วก็พฤติกรรม
ที่เป็นปัญหามากที่สุดก่อน

กลืนไม่ได้นะอะไรในลักษณะแบบนี้

เนื่องจากการแก้ไขปัญหาหลายอย่างพร้อมกัน

คือเอาอะไรที่มันเป็นแบบว่าอันดับแรกที่ดูแล้วน่ากลัวก่อน

อันที่สามก็คือพยายามทำให้จิตใจสดใส

อันที่สี่อย่ายึดติดกับความถูกต้องทั้งหมด

ห้ามเลยนะคะยึดในเรื่องของการถูกต้องทั้งหมด
อันที่ห้าพยายามจัดรูปแบบนะ

ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
คือเป็นยังไงเนี่ยก็ให้มันเป็นรูทีนอย่างนั้น

อันที่เจ็ดนะคะมีรูปหรือว่า
สร้อยคอเนี่ยนะหรือว่ามีป้ายเนี่ยนะ

แขวนไว้เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรศัพท์

เผื่อเวลาแกหลงลืมไปไหนนะ

ให้รู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมาย
แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว

แต่ตอนนี้ผมเนี่ยนะตอนนี้
ผมมีอาการประเภทอย่างเช่นแบบ

อ๋อให้มันเตือน ว่ากินแล้วนะ อะไรอย่างนี้เมื่อก่อนไม่เคยเป็นเลยนะ
แล้วผมก็มานั่งสังเกตพี่มานั่งสังเกตรถเมย์ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะ
พี่มันจับได้อย่างหนึ่งว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พี่ขับรถเองนะ
มันเหมือนแบบพี่แม่งความสมองพี่ดีมากเลย เพราะมันมองทางตลอด
เหมือนแบบพี่ได้ใช้สมองในการขับรถแล้วมองซ้ายขวานู่นนี่เพราะทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหน
บางทีเราไปกับรถตู้ไง เออเราก็จะนอนแล้วก็มาทำงาน เราก็นอน
แล้วก็นอนแล้วก็เล่นโทรศัพท์เออใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ขับรถเอง
ตั้งแต่ไม่ได้ขับรถเองเนี่ยรู้สึกมันจำอะไรไม่ค่อยได้
เหมือนเราไม่ได้ฝึกสมอง ต้องฝึกแต่ว่าเราก็ฝึกนะอย่างเช่นเนี่ยวิธีการจำ
การอ่านการเขียนอะไรอย่างนี้เราก็ฝึกของเรานะเล่นละคร
เดี๋ยวนี้กินยาเอ๊ะกินได้ยังนะกิน เคยเคยกินยาสองรอบสามรอบอะ นี่ไง
กินไปแล้วกินอีก เถอะเพราะอะไรนะอันนี้ไม่ใช่สมองเสื่อมเพราะเรียกว่าการย้ำคิดย้ำทำ เออ
หนุ่มเป็นคนย้ำคิดย้ำทำอยู่ตลอดเวลา
เออ กังวลโดยโดยใช่เหตุนั้นปล่อยให้มันสบาย ที่คนกังวล
กินไม่กินสั่งมัน ไม่ใช่ หมายถึงทุกเรื่องไม่ใช่ คืออย่าไปเครียดกับเรื่องว่าต้องกินนะต้องกิน กินแล้วยัง ไม่เราพี่ก็จะกลัวว่า พี่จะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องย้ำคิด
ที่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นไม่สมควรก็แก้ไขปัญหาตรงนั้น เรื่องนี้นะผมชวนพี่อยากเที่ยว

แพรไหม เอาไหม ผมมีจัด meeting ให้ ตอนนี้ครูปรีชากำลังจัด meeting อยู่ จริง ทำไม ทำไมอะ ได้ อ๋อเหรอ

เดี๋ยวให้ร่องจริงเราไม่ปล่อยแพ้ทิ้งหายไปหมดนะ
วันสองคืนไปนอนอยู่บนแพร่แล้วก็ร่องแพร่ไปอะไรอย่างนี้
เนี่ยในฐานะที่นี่นะนี่อันนี้คือทนายของเขานะฮะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับ
แล้วก็บอกว่าจะพาไปร่องแพรเมืองกาลกับครูสักสามวันสองคืน
ฟรีค่าใช้จ่ายสักสิบคน

เป็นแฟนพันธ์แท้นะของครูปีชาไปไหมล่ะ

ไม่เอาไม่กล้า ต้องติดตามข่าวสารตั้งแต่เป็นปี

เราไม่ได้เป็นแฟนคลับเขา เหรอแต่พี่พี่ม้าไปก็

เช่นแฟนแท้คือรู้หรือไม่ครูปีชาซื้อหวยที่ไหน
เออหรืออะไรอย่างนี้นะ
เห็นไหมเขาบอกเนี่ยคุณพ่ออายุแปดสิบสี่ยังขับรถได้ความจำดีมาก
ถ้าคนขับรถอาจจะความจำดี จริงๆอากงอะ ทำอะไร เองทุกอย่นี่ดีอันนี้ดีขอ ให้ขอให้ใช่ขับรถเนี้ยมัน ช่วยแบบ

กำลังด่าอยู่เสียงเปลี่ยนฟืบทันทีเลย

ลังกายงานสร้างต้องใช้สามคนแบก

สักครู่เดียวค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าจะพาไปดูพานไหว้ครูรูสุดอลังการเลยนะคะ

ก็จะมีงานไหว้ครูที่จัดขึ้นทุกโรงเรียน
ทีนี้เด็กเนี่ยก็จะต้องนำพานเนี่ย

ตามความคิดสร้างสรรค์และสวยงามเพื่อมอบให้กับคุณครูผู้มีพระคุณ
ซึ่งเมื่อวันไหว้ครูที่ผ่านมานะคะโลกโซเชียลก็ได้มีการแห่แชร์ภาพอันนี้เลยนะคะ
เป็นพานไหว้ครูของนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการค่ะ
ที่นำเป็นพญานาคยิ่งใหญ่อลังการเลยต้องใช้คนถือพานเนี่ยสามคนเลยทีเดียว

โดยนางสาวยศวดีเจริญยิ่งอายุสิบเจ็ด ปี นะคะ นั่น พญานาคเหรอ?
นักเรียนสายวิทย์กีฬาด้วยนะคะชั้นมห้าทับห้าก็บอกว่าเพื่อนในชั้นเรียนมีทั้งหมดสามสิบเก้าคน
ร่วมกันคิดไอเดียต่างก่อนที่จะมาเสนออาจารย์ที่ปรึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เคยทำพานได้แรงบันดาลใจมาจากละครเนี่ยนาคีก็เลยนำของเก่ามาปรับไอเดีย
ซึ่งวันนั้นในห้องเรียนมีทั้งหมด นักเรียนหญิงห้าคนนะคะส่วนอีกสองคนติดภารกิจเท่านั้น
ก็คือเหลือนักเรียนหญิงแค่สามคนนอกนั้นนักเรียนชายทั้งห้องสามสิบเก้าคนมีนักเรียนหญิงแค่สามคน
ค่ะ ผู้เสียหายไปสองคน โดยนางสาวยศวดีก็บอกต่อไปด้วยว่าทำให้ชั้นเรียนของตนเนี่ยไม่ได้ลงแข่งขัน
เพราะคาดว่าไม่น่าจะเสร็จตามที่กำหนดไว้
ก็เลยแบ่งหน้าที่โดยสอนผู้ชายพับงานใบตองทั้งหมดที่ออกมานี่เป็นผู้ชายทำ
ส่วนผู้หญิงพับใบพระพรึง ยึดฐานด้วยลวดและพาแล้วก็ผูกด้วยตัวหง
อีกครั้งเพื่อความแน่นหนาจนใกล้เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจึงแล้วเสร็จสมบูรณ์
น้ำหนักประมาณสามกิโลกรัมค่ะช่วยกันยกผ่านสามคนก็แบกกันไปกันเลยนะคะ
ซึ่งมอบให้กับผู้อำนวยการท่านก็ชมว่ามีความคิดสร้างสรรค์และมีไอเดียที่ดีมากจริงๆนะคะ
สำหรับผู้ที่รับพานทูบเทียนพานดอกไม้รูปหงคู่นี้นะคะก็เป็นท่านผู้อำนวยการ
ปีนี้เอามาดัดแปลงไอเดียเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ
นี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ส่งแบบเข้าประกวดเข้าแข่งขันอย่างไร
แต่ผู้อำนวยการก็เห็นความพยายามจึงมอบรางวัลให้
ทำไมครูใส่เสื้อฟ้าทำไมถึงยืนแบบนั้นล่ะ

อุ้ย ไปว่าเขาอย่างนั้นทำไมล่ะ ครับผม
ไม่ว่าหรอกมันเป็นจริงกันดูบิดสักขนาดนั้น

โพสท่าโพสท่ามันต้องมีการโพสต์ถ่ายรูป แต่ที่แน่ๆ

เป็นรูปอะไรอะ นี่ผมปล่อยให้ดูเลยอะนี่ ซูมซูมซูม นี่อะนี่อะนี่ เห็นไหม รูปอะไรอะ อันนี้ ไอ้บ้า ตายแล้วไอเดีย
เนี่ยเป็นพานไหว้ครู ดูดิ ตลก คิดได้ยังไงเนี่ยฮะ โอ้โห ไอเดียสร้างสรรค์ เวรกรรมนรก อีกอันหนึงที่เป็นยกทั้ง

ตังค์กันซื้อให้ครูอะ ครูรวยอะ เดี๋ยวนี้เขามีไอเดียอะไรเยอะๆ

อันนี้ป่ะ อันนี้อะอันนี้อันนี้ก็มี ใช่ใช่

เพราะช่วงนี้เดือนมิถุนาเป็นวันไหว้ครูที่โรงเรียนไง
โอเคอาจจะไปเห็นหน้าน้องเขามาก

ไม่ไปไปทำบุญวันเกิดป้าชาลีที่ที่วัดราชบพิ

และเสร็จแล้วเนี่ยตอนเดินออกมาเนี่ยก็เดินออกมา
ก็ยืนรออยู่ตรงหน้าประตูรอรถ

บอกว่าช่วยหน่อยสิช่วยหน่อยสิเนี่ยเหลือสองอันเองเนี่ย
บอกว่าสองพันเนี่ยอันละพันละพัน

เสร็จแล้วเนี่ย
ฉันก็แบบว่าไม่เอาหรอกค่ะเพราะว่า

ไม่ได้เอาสตางค์ไปมันตั้งเยอะนะเอาลดให้ก็ได้ครับ

ไม่ซื้อก็ไม่ได้พกเงินไปแล้วฉันก็พูดบอกว่าไม่มีไม่มี

แต่คนที่เข้ามาคุยเนี่ยต้องถูกเขาถึงจะคุย
ไม่อันนี้คุยว่า นี่ไม่ถูกแล้วมาคุย

หลังจากนี้ต่อไปคุณแม่ต้องโดนข่าวต่อไปนี่เลยค่ะ

เขาจะมีการนะฮะรีดภาษีคนถูกหวย

เอาแน่ชงรีดภาษีคนถูกหวยเพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์

หนุนรายได้เข้ารัฐ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านต่อปี

เชื่อเป็นอัตราที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในตอนนี้

พัฒนาประเทศได้ถึงปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท

รับฟังความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติพรบนะฮะ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัฐากรนะครับ

อัตราการเก็บภาษีอากรสแตมของรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

จากเดิมที่เก็บอยู่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

คืออย่างนี้เขาบอกว่า

จะต้องเสียเงินภาษีนะฮะรางวัลเนี่ย
หรือเพิ่มขึ้น เก้าหมื่น บาทนะฮะจากปัจจุบันที่เสียอยู่แค่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเอง

นะ เขาบอก คือถ้าถูกรางวัลใหญ่มันก็โอเค
ธรรมกรจะเก็บเงินจากภาษีพวกนี้ได้เนี่ยนะฮะ
ปีนึงจะได้๑๔๐๐ล้านเลยนะ
ดีแล้วที่เราไม่ซื้อเราไม่เคยซื้อเลย
นี่คนบอกบางพลีฝนตกแรงมากอยากจะโทรไปถามแม่แล้วเกิน
บ้านอยู่บางพลีฝนกระหน่ำปันนี้กระบองเพชรหมาม้าคงกระจุย

โอเคมาข่าวนี้บ้างดีกว่าไปเกาหลีกันไหมคะ
คุณแม่ทำอะไรอีกแล้วคะ มันเรื่องบินเครื่องกัน

แต่แบบว่ามันดูน่ากลัวมากเลย

อายุแค่ยี่สิบสามปีเองเขาเป็นนักแสดงนะคะ
แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่อยากจะแบบว่าสูง

ซึ่งก็เป็นรายงานข่าวถึงการเสียชีวิตของนายเอ

เขามีความฝ่ายฝันว่าเขาอยากสูง
เพราะว่าคือพอเตี้ยแล้วบางทีเนี่ยการแสดงเนี่ย
มันจะทำให้ดูเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า

เขาก็เลยตัดสินใจที่ไปคุยกับหมอนะคะ
ก็เรื่องนี้มันเกิดมาประมาณสองปีแล้วนะฮะ
เขาก็บอกว่าเนื่องจากที่แบบว่าเขาต้องการจะเพิ่มความสูงเนี่ย

ไม่มีปัญหา ทำได้เลยแน่นอน ก็จ ทำได้ ทำยังไงโดยวิธีการ
เนี่ยนะอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการของรัสเซียนั่นก็คือว่า สามารถจะสูงขึ้นได้เนี่ย
ช่วงน่องเนี่ยสามเซนช่วงต้นขาเนี่ย

สมมุตินี่เป็นขาเราอย่างนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ตรงนี้ตรงช่วงน่องใช่ไหมคะ
เขาก็จะเอาเหล็กเนี่ยเจาะเข้าไป ในกระดูกเป็นอย่างนี้นะหนึ่งอันสองอันเจาะเข้าไปอย่างนี้นะ
แล้วก็มันสามารถที่จะไขได้

ให้กระดูกมันยืดเวลากระดูกเนี่ยมันช่างประเสริฐมาก
พอมันถูกยืดหรือมันถูกหักมันจะสร้างขึ้นมาเอง
เข้าใจคำนี้ไหมเวลาคุณกระดูกหักปั๊บ
เวลากระดูกหักเนี่ยเราเข้าเฝือกกระดูกมันก็จะสร้างขึ้นมาเอง
เข้าใจคำนี้ไหมคะเข้าใจนะ
ก็จะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ดังนั้นเราก็เจาะเพื่อที่จะยืดมัน
แล้วก็กินยากระดูกเนี่ยพอมันยืดปั๊บมันก็จะสร้างขึ้นมา
พอถึงเวลาเรายืดมันอีกไขยืดอีก
มันก็จะสร้างขึ้นมาจนกระทั่งได้สามเซนแล้วก็พอ
นี่วิธีการหนีก็เช่นกันแต่ผลปรากฏว่าพอผ่าตัดเข้าไป
เลือดมันไปอุดตัน ที่ปอด มันเข้าไปกั้นที่ปอด เหรอ
ก็เลยตายดินี่เขาฟ้องร้องกันอยู่ใช่
ทำวิธีนี้ที่พี่มาเล่า มันเป็นวิธีเดียวที่ทำ

ใครอยากจะทำได้เลยนะคะที่เมืองไทยก็มีที่จุฬา
แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำให้เขาจะทำให้เฉพาะคนที่มีปัญหา
หมายความว่าขาสองข้างไม่เท่ากันยืดข้างในข้างหนึ่งอะไรแบบนี้
แต่ถ้าทำเพื่อความสวยความงามโดยส่วนใหญ่จริงหมอก็ไม่ได้ทำให้ ไม่แต่ว่า
นี้เลือดมันเข้าไปไปอุดยังได้ยังไงพี่ม้า
เวลาพอผ่าตัดเนี่ยอีฉันคิดว่ามันคงจะแบบว่า ไปโดนอะ ไปโดนเส้นเลือด
แล้วเริ่มเข้าไปอุดที่ปอดอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาบอกมันอาจจะไม่ได้เกิดทุกในทุกไม่ไม่ไม่ทุกเคส
อันนี้แจ็คพอร์ตอันนี้เป็นแจ็คพอร์ตดังนั้นเนี่ยพ่อเขารับไม่ได้
ฟ้องร้องกันอยู่สองปีเรื่องยังไม่จบสิ้นนะ
แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้นะใครจะชนะใครกับแพ้
เข้าใจได้มาพี่เล่นเฟซบุ๊คกันไหมคะปกติ

ช่วงนี้ใครที่กำลังเล่นเฟสนะคะ
ทีนี้เนี่ยหลายคนบอกว่างงมากว่ามันคืออะไร
คลิกเข้าไปแล้วจะปิดยังไง
เออเขามีข่าวจากหลายสำนักเลยใช่ไหม

เบอร์สี่ เปิดเข้าไปดูได้
ส่วนอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นข่าวมาอย่างนี้นะ

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอันนี้คือฟีเจอร์หนึ่งนะครับ
ฟีเจอร์นี้บางคนอาจจะเคยเจอแล้ว
ตอนนี้เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฟีเจอร์นี้นะครับจะดึงโพสต์ยอดนิยมนะฮะ
ทำให้บางโพสต์เนี่ยมาจากเพจ
หรือว่ากลุ่มที่เราเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
บางทีเราอาจจะไม่ได้เปิดดู
แต่ถ้าเพื่อนชอบบางทีมันขึ้นเหมือนกันนั่นเองนะคะ
บางคนก็อาจจะชอบแต่คนที่ไม่ชอบก็เปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าบางโพสต์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราแบบ
ไม่ได้สนใจเพื่อนชอบแต่เราอาจจะไม่ได้ชอบอย่างนี้

โดยเปลี่ยนฟีดข่าวเป็นเรื่องราวล่าสุด

โพสต์เฉพาะเรื่องราวของเพื่อนเหมือนเดิมแล้ว
อ้าวไม่อยากพลาดข่าวเมาส์

ดูดวงกีฬาไลฟ์สไตล์

ไอฝนมดก็เข้าไปดูกันได้นะคะ เราเข้าตามพี่เมย์อยู่
ไอโฟนมด เอาคุยกิ๊กดาราเลยไหม
ตอนนี้นะอย่าเพิ่งกดไลน์ก็ได้
เดี๋ยวช่วงหน้านะช่วงกุ๊กกิ๊กดารา

ไปเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง

ตอนนี้เนี่ยคนแน่นมากเลย

จ้า ดูดี ไม่หรอกเขาจะจับ
จับมือ จับมือแล้วมันไปพลาดไปโดนนั่น แล้วมันพลาด

เออก็ไม่ได้โดนเลยนั่นน่ะ

แขนเขาสั้นคุณแม่เขาตัวเตี้ย
อะไรล่ะ อะไร อะไรจะบ้าเหรอ

คุณแม่หนูอยากรู้ว่าใครคุณแม่ช่วยช่วย

ดารานางร้ายดังเป็นหนี้ไม่ยอมคืนซีแนม
ซีแนมก็สุดทนนะคะไปแฉชาวเน็ตก็แห่บอกใบ้ชีวิตสุดหรูของผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ทำเอานักร้องสาวอย่างซีแนมเอเอฟหรือว่าซีแนมสุนทร
ถึงกับอาการปรี๊ดแตกอย่างหนักมากจนต้องออกมาแฉถึงพฤติกรรมของดารานางร้าย
เขาเรียกว่าข้อความแบบยาวเหยียดเลยนะคะ
ว่าไม่ได้สนิทกันโดยตรงแล้วยังจะมาค้าเงินกันอีก
โดยติดหนี้นับล้านกว่าบาทผ่านไปจะปีแล้วยังไม่ยอมคืนบอกไม่ว่าง
แต่เห็นไปช้อปปิ้งแบรนด์เนมหัวจะหลดเท้าตลอด
ทั้งนี้สาวซีแนมก็ให้ทนายส่งโนติสไปทวงเงินสองรอบแล้วนะคะ
ส่งหมายสารแล้วก็ยังเงียบอยู่
ฝากบอกเพื่อนคนรอบข้างดาราสาวให้ออกมารับผิดชอบด้วย
เงินล้านกว่าบาทเนี่ยโอนผ่านมือถือก็ได้
โดยลงโซเชียลหวังให้อีกฝ่ายนั้นมีสำนึกบ้าง
ใครอะคุณแม่ อืม คงยาก คงยากอะสำนึกคงยากอะ ไม่รู้อะ อะไรอะ อะ ยังไม่จบ ไม่รู้ แองจี้คุณหัวเราะอะไรครับ คุณ ทำไมฮะ การแสดงของพี่หนุ่มอะ มี inner คือแบบไม่คิดมันคือมันคือความ ทำอะไรพี่หนุ่ม พี่หนุ่มทำอะไรทำหน้าอะไรอะไม่รู้อะ
ถ้าหนูดูจากในทีวีหนูคิดว่าพี่หนูไม่รู้จริงๆอะ
รอเหรอ คุณคุณพวกรอซื้อ
เอางี้เดี๋ยว คุณคุณพวกโยนโยนขี้มาให้ผม ผมไม่รู้
ถึงน้องดารานางร้ายคนนั้นนะคะ
น้องบอกให้ใช้ความถูกต้องน้องก็ออกมาสู้กันด้วยความถูกต้องด้วยค่ะ

ต้องทำยังไงคะโดยมีชาวเน็ตสายเผือกเข้าไปตามสืบค้นจน

แถมบอกใบ้กันเต็มว่าดารานางร้ายคนนั้นคือใคร
ส่วนความจริงจะเป็นยังไงต้องรอสาวที่ถูกพาดพิงออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะใครอะ

แฟนตัวอ้วนในอดีตน่ะ

เดี๋ยวดาราสาวที่มีแฟนตัวอ้วนเป็นอดีตนักการเมืองนะคะ
ขนาดตัวย่อโชราขนาดนี้ยังนึกไม่ออกสงสัยคน
ดอเด็กออ่างรอเรือสอเสืออะไรวะ
คนเลวน้อยทีอะไรอะ
คนเวลน้อย ไม่เข้าใจสักที

คือดอลสลคืออะไรคะแม่?

คุณนี่มันช่างกล้าที่จะทำอย่างนี้ใช่ไหม

ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรนั้น
ต้องรอสาวที่ถูกพาดพิงออกมาชี้แจงอีกครั้ง

ไม่รู้ ให้แองจี้เขียนหนูไม่รู้จ ไม่รู้

รู้แล้วล่ะเพราะฉันเข้าข้าวมานานแล้วจริงฉันเข้าข้าวมา

ก็อ่านเอากระดาษ ไม่ใช่คุณผู้ชม รถเมย์ไม่รู้ก็เขาบอกว่าแฟนคลับมาเขียนเอาแล้วคุณแม่ก็ คุณอย่ามาล่อซื้อ
เอาตามบนกระดานคุณแม่หันไป เออ
งง ไปข่าวต่อไปเหอะพี่หนุ่ม เดี๋ยวจะโดนเสี่ยงตายกันก่อน แต่ตอนนี้ไปหาดูได้เขาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวลบบอกก่อนนะ

ก็คือตอนแรกเนี่ยคือเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจะทำร้านทำเล็บอะไรสักอย่างหนึ่งที่ซีแนมเขา

แล้วก็กับอาศัยที่ลงกับลงกับร้านไปก็ห่างหักกันไป
แต่คือมันมีเงินล้านกว่าบาทที่ต้องคืนคน
ให้ทนายไปยื่นเรื่องก็ยังไม่คืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องเขารู้สึกว่า

หรูหลาใช้ชีวิตหรูหลานั่นนั่นแต่ทำไมไม่มีเงินคืนสักที

มันก็ขึ้นมาคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นอะไรอย่างนี้ ดาราทำร้านเท

ทำเล็บแล้วมี ปัญหา ซึ่งคนก็อ้าวคนนี้นี่เองซึ่งประ จวบเหมาะ นั่นนี่นั่นไปดูภาพเคย รู้จักกัน นั่นนี่นั่น เออใช่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น โอ้โ ห นี่ นักสืบมากันเต็มที่เลยนะเนี่ย
โต๊ะผ่าะนั้นนี่นั้นไปดูภาพเคยรู้จัก
เนี่ย เออวันหลังหนูต้องไปเรียนการแสดงแล้วล่ะ หนูทำไม่ได้อะ หนูอย่างเงี้ยถ้าเกิดตาหนูดูหนูต้องแบบหนูต้องตื่นเต้นเอ๊ะเขาจะคุยคุยอะไรออกมา เรียนเพิ่มเติมใช่ไหม นักแสดง

อธิบายได้เหมือนข่าวหนึ่งที่เป็นน้องผู้หญิง พวกเต้นระบำ อ๋อ

ไม่เคยไป แต่อธิบายได้แบบว่าละเอียดยิบ

ก็ไปหมดโถ่เอ้ยคนอย่างเรา ไอ้ปลาไหล ไหนพี่เล่าสิเล่าต่อ ข่าวต่อไปเนี่ย อันนี้รู้ลึกไหม รู้ลึก ตุ๊กกี้ กับเสีย
ตา มีคนเขาบอกว่าโดนปลดออกจากชิงร้อย ทำไมคะ พี่ก็รู้ลึกอีก ก็หลายรอบแล้วนะเนี่ยอันนี้ก็หลายรอบแล้วนะ

ออกมาสัมภาษณ์เขาบอกว่าถูกเสียตาปลดจากชิงร้อยเนี่ย

คือก่อนอันนี้มีข่าวมาเยอะอยู่แล้วนะ

ถูกปลดออกจากรายการแล้วก็ทางเวิร์คพอยต์นะฮะ

เขาบอกว่าเราเองไม่ได้ทำเลย
เขาว่างั้นเพราะคุณปัญญาเนี่ย

อยากให้โอกาสเด็กใหม่บ้าง

คืออะไรไงเออ ไม่ใช่แบบงานจากต้นสังกัดอะไรอย่างเงี้ย
จะติดต่อพี่ตุ๊กกี้ก็ต้องผ่านผู้จัดการอยู่แล้ว
คนชอบถามพี่ตุ๊กกี้ว่าขาลงหรือเปล่า

ยังใช้นามสกุลชิงร้อยเพราะว่าคุณปัญญาก็ยังประกาศ

เยอะว่าชิงร้อยยังไงคะคุณแม่ คือ
เนื่องจากไม่ได้หายไปนานมากคือไม่ได้ทำเลย
เพราะว่าคุณมัญญาก็มาคุยกับพี่ตุ๊กกี้ว่า
เราอยากให้โอกาสลองเด็กใหม่มามีบทบาท
ข่าวลือที่บอกว่าออกจากเวิร์คพอยต์ออกจากวงการไม่มีนะคะ
เพราะว่าออกไปแล้วไม่รู้จะหาอะไรกินนะต้องอยู่ที่นี่ยังสัญญากับเวิร์คพอยต์อีกสิบยี่สิบปีเลยอะค่ะ คอไปไหน
แล้ววะตุ๊กกี้ อ้วนขึ้นนะตุ๊กกี้อ้วนขึ้น เอ้คุณตุ๊กกี้นะ ตุ๊กกี้ขายปลา
เขาสมบูรณ์ไงเขาก็กินโชว์สุดฤทธิ์เลย
เวลาเขาขาย ใช่เขาขายปลาร้ากิน นางกระ
ตันยูนะนางซื้อรถทัวร์ให้พ่อ เสร็จแล้วนางก็ไป ใช่
เข้าร้านที่จอดรถให้พ่อเลยนะที่แบบ
ว่าโอ้โหแบบนางซื้อรถทัวร์หลายคันแล้วมั้งตอนนี้เนอะ
วังสามหมอนางอยู่วังสามหมอ ชอบนางนางตลกอะ ตลก
มากวันนั้นคุณแม่เนาะที่เราดูกันขำซะแบบน้ำตาไหลเลยวันนั้นน่ะ ตลกจริงๆ

แผ่นดินเลยไหว อ๋อถูกธรณีสูบไปแล้วฮะ เอาไม่ไม่ไม่ไม่

มดดำก็เป็นคนดี

เราเนี่ยอย่างนี้ แต่ใครจะคบก็คบ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
มันแว้งแวบเลยนะ

ไม่จริงบางทีก็มีข่าวลือว่าเขาตาย

ลูกเขาบอกไม่จริงมันเป็นข่าวลือทั้งนั้นเลย
เขาบอกใครติดต่องานของตุ๊กกี้ก็ต้องติดต่อผ่านผู้จัดการส่วนตัว

ก็เขายอมรับว่าตอนนี้ไม่ได้ทำรายการชิงร้อยชิงล้านแล้ว
เพราะคนก็ติดภาพคิวร้อย ใช่เพราะว่า
เสียงพี่ตุ๊กกี้ก็เยอะจาก ชิงร้อยใช่ใช่ใช่

ว่ามันสนุกแล้วมันเป็นคาแรคเตอร์มันชัด ที่แน่

เรื่องอะไร ที่แน่ๆคืออะไร ฮะ เอาเรื่องนี้

คุณเจนี่กับคุณมิกกี้ไม่หยุดหวาน
ควงคู่กับถ่ายนิตยสารด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูช่วงหน้า เอ้ยกึกกึกกือ
เอาละครับมาถึงเรื่องคู่รัก

เพราะมีการควงคู่ถ่ายนิยสาร
แต่ inner เนี่ยเหมือนพรีเวดดิ้งหลัง

ต้องโอ้โหเรียกว่าคนโสดต้องตาย

ก็เป็นภาพของเธอกับหวานใจหนุ่มมิกกี้

พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นหวาน

ก็ถึงคราวของฝ่ายชายนะครับก็ลงภาพผู้ตอกย้ำความหวาน

กำลังหัวเราะมีความสุขอยู่บนเตียง

เขายังไม่แต่งงานกันแล้วเขาอยู่บนเตียง

จริงเป็นการถ่ายแฟชั่นถูกไหมฮะ

ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบอยู่บ้าน เดียวกัน แล้ว ไม่ ไม่ ไม่ไม่

ดูแล้วมันเหมือนแบบดูธรรมชาตินะ

พรีเวดดิ้งเลย ก็คู่รักไงก็ไม่เห็นเป็นไร

มิกกี้ก็ออกแนวชวนให้ลุ้นด้วยนะฮะ

อีกทั้งทางนิตยสารเองก็ได้มีการการันตีแน่ชัดนะครับ
ว่าภาพนี้มันเพียงแค่การถ่ายแบบเท่านั้นเอง

กับสิ่งที่เขาคาดเดาว่าจะแต่งไม่แต่งก็ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่า

ก็เป็นชุดหนึ่งที่พี่เจนี่เคยใส่ด้วยแบรนด์หนึ่ง

คุณที่เป็นเจ้าของเพจใต้เตียงดาราใช่ไหม
ผมว่าคุณเป็นผู้ใต้ตุ่

แต่เธอไม่มีทางรู้เรื่องฉันหรอก

ว่าจัดกันให้ดอกไม้ในกี่ดอกรู้หมด
เย็บชุดอยู่เห รอ เฮ้ย เร่งเย็บอยู่เร่งเย็บ ชุดอยู่แต่ชุดสวย
แบรนด์แบบเรียบร้อยสวยงามว่าแบบเป็นแบรนด์ที่พี่เจนี่เพิ่งใส่ไปไม่นานนี้แหละ
ครับเอามาเรื่อง มองหน้ารถเมย์อยู่นั่นแหละรู้แล้ว
แบรนด์นี้แน่เลยคุณโยโกะก็ได้เจอ ใช่ เป็นหมอดู ใช่
ก็มาอัปเดตถึงชีวิตปัจจุบันนะคะหลังจากที่ห่างหาย
นานมากทีเดียวโดยเจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่า
เบนเข็มชีวิตเป็นหมอดูตามคำทำนาย
ดูได้หลายศาสตร์ทั้งไพ่ยิปซีวันเดือนปีเกิดตัวเลขแล้วก็พลังจักรวาลด้วยนะคะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเป็นหมอดู
งงเหมือนกันค่ะแล้วทีนี้ก็ไปดูดวงกับอาจารย์

หวัง หวังอาจารย์หวัง เอาหวังอะ หวังหวังหวังหวัง
อาจารย์เขาก็บอกว่าเราดูดวงได้
แล้วพอไปถามคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่ามีพระหลายรูป
แล้วก็มีอีกหลายคนเคยทักมาแล้วก็บอกว่าต่อไปอายุสี่สิบเราจะเปลี่ยนมาเป็นหมอดู
แม่นไหมอะ ไม่รู้เคยไปดูไหมอะ

ก็จะต้องมาดูดวงให้คนนะคะแต่อาจารย์ท่านก็ยืนยันว่าดูได้
เป็นเถอะเดี๋ยวเปิดสอนไพ่ให้ก็เลยกลายเป็นสิทธิ์รุ่นที่หนึ่งของอาจารย์เขา
แล้วตอนนี้ก็เรียนอยู่กับอาจารย์เพิ่ม
ถามว่ามีเซนต์มาก่อนไหมคือเราก็จะรู้สึกว่าเราไวกับเรื่องพวกนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้คิดถึงขั้นว่าจะมาเป็นหมอดู
กระทั่งมานี่แหละค่ะสองปีแล้วนะคะดูดวงมาสองปีแล้ว
นะครับแล้วก็อย่าลืมดูฟุตบอลโลกกันด้วยนะฮะที่สำคัญไทยรัฐนะฮะก็ยังรับปริศนียบัตรอยู่นะครับ ส่งมา
ชิงเงินรางวัลกว่าสี่สิบล้านบาทเลยนะ

อ่านะฮะก็เรียกว่ารีบส่งเลยนะฮะตอนนี้เรียกว่าบอลมีการพลิกล็อกกันเยอะแยะมากมาย
เชียร์ใครรักใครดีนะเยอรมันแพ้ไปแล้วด้วย
อันที่ส่งไปตอนแรกก็คือทิ้งปาก

ใกล้ก็ได้นะฮะแต่รีบส่งกันหน่อยก็แล้วกันส่งก่อนก็มีสิทธิ์นะ